แต่แหมช่วงนี้เนี่ยนะคะหลายคนบอกว่าอากาศมันร้อนร้อนนะ
ใช่ เปิดออกมาตับแลบเลย อยากรู้ไหมก็ร้อนตับแลบอะ ก็ต้องแบบหาวิธีคลายร้อน ไม่ต้องเปิดค่ะ ตับมันแลบออกมาแล้ว เชื่อค่ะเชื่อ นอกจากตับแลบแล้วอาจจะมีอะไรบ้างไหลทะลักออกมานะเพราะมันร้อนมาก เนี่ยจักรแล้เปียก โอ้โหไม่ต้องอธิ
เข้าใจ มันมาเป็นกลิ่น เห็นภาพเลยทีเดียวไม่ต้องแบบมีตัวตนแค่กลิ่นก็รับรู้ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาวิธีคลายร้อนดับร้อนกัน
คลายร้อนกันแบบสไตล์บ้านนากันดีกว่า
เออจะสนุกสนานเมามันขนาดไหนไปดูค่ะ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
น้องหนูสนุกสนานกันใหญ่เลย
เพราะว่าอะไรเพราะทางสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
แล้วก็ยังมีกลุ่มกล้าชุมชนทำดีเพื่อบ้านเกิดบ้านห้วยขวาง
เขาได้ร่วมกันเปลี่ยนพื้นที่หลังบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้สวนหลังบ้านขึ้นมา
นี่ค่ะมีกิจกรรมมากมายนะไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เรื่องการทำการเกษตร
การจับปลาการทำประมงมีกิจกรรมโอ้สนุกสนานกันแบบนี้

ดูเก่งเนอะดูมีความแบบเชี่ยวชาญแล้วก็มีความ สนุกสนานมากเลย โอกาสเนี่ยครับ ยาก
แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการให้ข้อมูลความรู้
เรื่องการดำนาปลูกข้าวการเรียนรู้วิถีชีวิตตามแบบฉบับเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
เรียกได้ว่าสำหรับน้องหนูเนี่ยนอกจากจะสนุกสนานแล้วเนี่ย
เพื่อที่จะให้เด็กคนรุ่นใหม่ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวนาแบบดั้งเดิม
แล้วก็ยังเป็นการพัฒนาและสร้างเสริมศักยภาพของเกษตรกรให้มีความรู้
มีทักษะการสื่อสารมีความรู้เรื่องการทำการตลาดยุคใหม่
เรื่องการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
เนี่ยค่ะให้ข้อมูลความรู้กันไปไม่ว่าจะทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงเออ

กบสีเขียวดีเนอะใช่นี่
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง กบหรือกระถิ่นน่ะเขียวใช่

คือส่วนหลังบ้านคือพื้นที่หลังบ้านของพี่น้องต่างจังหวัดหลายคน
จะมีพื้นที่ถ้าเอามาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้แบบนี้เนี่ย
ดีต่อเราแล้วก็ดีต่อชุมชนด้วยแล้วดีไม่ดีนะสร้างรายได้ได้ด้วยนะจ๊ะ ใช่